ทุกวันนี้นะคุณผู้ชมใช้ชีวิตลำบากเหลือเกินเพราะว่ามิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบมีทั้งมาหลอกให้ทำใบขับขี่ออนไลน์ก็มีเหมือนกันแล้วก็ถ้าคุณจะไปชาร์จมือถือในที่สาธารณะระวังนะมีคนโดนแฮ็กข้อมูลด้วยติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เตือนภัยเรื่องแรกก่อนเลยครับทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยออกมาเตือนเรื่องการเสียบสายชาร์จแบบไม่ระวัง
แล้วพอเสียบสายชาร์จเข้ากับอุปกรณ์หรือว่ามือถือของคุณแล้ว มันจะทำให้เหล่าแฮกเกอร์เนี่ยมาเข้า
ขบัญชีธนาคารนะสิรหัสธนาคารรหัสผ่านหรือว่าอาจจะส่ง
สายชาร์จนี้ก็จะมีหน้าตาเหมือนสายชาร์จทั่วไปนี่แหละ
หลายคนก็เลยอาจจะไม่ทันระวังตัว
ฉะนั้นเพื่อป้องกันการถูกแฮ็กข้อมูล
ระวังเลยครับการใช้สายชาร์จของคนแปลกหน้า
หรือว่าการไปเสียบสายชาร์จจากสถานที่สาธารณะ
เช่นห้างสรรพสินค้าโรงแรม
หรือสถานีโดยสารต่างต้องระวังไว้จริงครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้มือถือบ่อยแล้วแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะหมดเร็ว
แนะนำนะพกสายชาร์จส่วนตัวไว้ดีกว่าครับ

กรมการขนส่งทางบกเนี่ยเตือนเลยว่าอย่าหลงเชื่อนะ
ที่ให้มีการโอนเงินทำใบขับขี่ออนไลน์
เพราะปัจจุบันครับมีเพจ เฟซบุ๊ก หรือว่ากลุ่มไลน์ที่แอบอ้างว่าสามารถจะออกใบขับขี่
หรือต่ออายุใบขับขี่โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานขนส่ง
หรือเขาจะใช้คำว่ารับทำใบขับขี่ไม่ต้องสอบไม่ต้องอบรมรอรับได้เลย
แล้วก็จะเรียกเก็บค่าดำเนินการเนี่ยพันบาทบ้าง
พัน สามพัน ไปจนถึง หกพัน บาทก็มีเหมือนกัน
แถมนะคุณผู้ชมเขาใช้ตราสัญลักษณ์ของกรมการขนส่ง
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือด้วยนะ
กรมการขนส่งย้ำว่าการทำใบขับขี่
ผู้ขอรับเนี่ยจะต้องดำเนินการด้วยตัวเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่ง
ตั้งแต่การตรวจสอบเอกสารการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย
การอบรมการทดสอบข้อเขียนทดสอบขับรถและถ่ายรูปออกบัตรครับ
ถ้ามีการพบว่าคุณใช้ใบขับขี่ปลอมเนี่ยมีโทษนะ
โทษจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทครับ
ฉะนั้นก็อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคุณผู้ชม
ถ้าสงสัยเขามีสายด่วนด้วย หนึ่งห้าแปดสี่ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
และเรื่องนี้ก็ต้องเตือนครับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเตือนว่าช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า มกราคม
มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากจีน
จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ไทยตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวเลยนะ
จะมีลมแรงด้วยครับอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสในภาคอีสานครับ
ส่วนภาคเหนือกลางรวมไปถึงกทมและปริมณฑลและก็ตะวันออกด้วยนะ
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา ส่วนใต้เนี่ยภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งครับ
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนอ่าวไทยคลื่นจะสูง สองถึงสาม เมตรครับ